วันออกพรรษาปีนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเงียบเหงานิดนึงนะครับ ครับ
ตลาดนะครับหลายพื้นที่นะครับเงียบและที่สำคัญที่สุดครับ
ขนมลูกโยนที่บอกว่าพุทธศาสนิกชนนะครับ
ชอบจะเอาไปทำบุญในงานตักบาทเทโว ปีนี้นะครับ สี่พัน ลูกนะครับ ครับ
ทำไมเป็นอย่างนี้นะครับบรรยากาศซื้อของทำบุญวันออกพรรษา
ปากคลองตลาดไม่คึกคักโดยเฉพาะร้านขายข้าวต้มลูกโยน
ซึ่งเป็นขนมที่จะทำขึ้นมาเฉพาะงานบุญออกพรรษา
ขายปีนี้ลดลงเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ

จะขายได้ปีละประมาณหนึ่งหมื่นลูกนะครับ
แต่ปีนี้คาดว่าจะขายได้เพียง สามพัน ถึง สี่พัน ลูก
โอ้โห เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ชาวบ้านบอก
ขอนิดนึงว่าโอ้ทำไมไปไหนกันหมดนะครับ

เช่นเดียวกับแม่ค้าร้านขายดอกบัวพับบอกว่า

ต่างก็ประสบปัญหาในเรื่องของยอดขายลดลง

เป็นเพราะว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำบุญ
หรือเปลี่ยนวิธีการทำบุญครับ
คนมีเงินน้อยลงประหยัดเงินมากขึ้น
ทำบุญก็อาจจะบางคนก็
ไม่ต้องมีเงินก็ทำได้ไปฝาดลานวัดใช่ไหม

ประชาชนก็ให้เหตุผลว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ดี

เพื่อจะได้ไม่กระทบค่าใช้จ่ายส่วนอื่นครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าพี่ก็จะตั้งงบไว้ทุกปีก็จะประมาณนี้ นางสาวมาริศประสงค์สินเจ้าของร้านสีพันย่าน

ก็กล่าวว่ายอดขายเครื่องสังขพันธ์ลดลงโดยเฉพาะยอดขายสังขทานอาจ
เป็นเพราะคนปัจจุบันส่วนใหญ่ให้ความสำ
คัญกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวเป็นหลักนะครับ หากหักมาเป็นค่า ครับ